เจ้าบ้านออกสตาร์ทได้ดีครับในลีกสูงสุด
จากที่เพิ่งจะขึ้นชั้นมาจากจุดโทษของคทาวัฒน์ผู้พันนาทีแรก
และนาทีที่สองนะครับสร้างเซอร์ไพรส์ครับ
หนี สองศูนย์ จากสรัญชื่นใจ

ก่อนที่พวกเขาจะตั้งหลักได้นะครับจากประตูนี้ของรามอนปาเบาครับ
นาทีที่สิบไล่มาหนึ่งต่อสองยิงเบียดเสาแรก
ดูเจ้าบ้านจะคึกนะครับเพราะว่ารัฐกรทัพดวงอัดลูกนี้
นาทีสิบสี่ หนีเป็นสามต่อหนึ่งครับ
กลายเป็นมั่นใจไปแล้วครับ แบงคอก
ที่สื่อสารกันได้ดีทั้งเรนาโต้และรามอนปาเบา
เบียดเสาแรกมุมเดิมกับประตูแรก
ไล่มาเป็นสองต่อสามในช่วงครึ่งแรก
ครึ่งหลังก็เข้ากันหนักๆหลายต่อหลายครั้งนะครับ

ก่อนที่จะโดนจุดโทษครับ

พิสิทธิ์รอดสำริดนะครับทำฟาวนาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์
แล้วเป็นเรนาโต้รับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่พลาดครับ
ดาวซัลโวของลีกฤดูกาลก่อนแล้วก็ดาวซัลโวของทีม

และดูเหมือนแบงคอกจะยิ่งเล่นยิ่งได้ใจนะครับ
เพราะว่ามุมัติอุสมามูซายิงลูกนี้

มีผู้เล่นดีกรีทีมชาติไทยในชุดแชมป์อาเซียนอยู่

โอกาสของรามอนปาเบามาอีกทางซ้ายยิงหลุดกรอบ
ห้องเย็นท่าข้ามก็พยายามจะบุกแลกสู้แต่ว่าความเด่นของปาเบานั้นเรียกฟาวล์ได้
เป็นฟาวล์ครบนะครับหกครั้งจุดโทษจุดที่สองระยะสิบเมตรปาเบาลุกขึ้นมายิงเอง
ทิ้งห่างเป็นห้าต่อสามครับ
อนุวัฒน์ปานพพานะครับ ทำเกมจังหวะเมื่อสักครู่
นาวินพาบอลบุกขึ้นมายังไม่ผ่าน
ห้องเย็นท่าข้ามก็สู้เต็มที่เลยครับกัดฟันสู้นะครับ
ระบบการเล่นเป็นรองเน้นความฟิตเป็นหลัก
สื่อสารของผู้เล่นต่างชาติ ทำให้แบงคอกนั้นกลับมาได้ครับ
แล้วจังหวะสวนกลับ ดูให้ชัดๆนะครับ
หลังจากนี้ ช่วงท้ายเนี่ย ทางท่าข้าม
ปิดจ็อบโดยรามอนปาเบาครับ
ประตูที่สี่ของเขาในเกมนี้ต้องชมปัญญานะครับ
เห็นแล้วให้นิ่มๆเลยครับเหลือแต่คนกับประตูสวนกลับ